มีเรื่องดราม่าสนั่นโซเชียลอีกแล้วค่ะเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาพาหลานเนี่ย
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัตนวาปีในจังหวัดหนองคาย แต่พอไปถึงกลับถูกหมอปฏิเสธการรักษา
กลับถูกปฏิเสธการรักษาต้องพูดแบบนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลพูดออกมาว่า
ถ้าจะตายจริงๆจะโทรเรียกหมอให้ มีเสียงในเหตุการณ์ด้วย ฟังพร้อมกันค่ะ โอ้โฮ ครับ
เป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้ยินแบบนี้ทำเอาญาติผู้ป่วยรับไม่ได้ค่ะ
นำคลิปนี้มาโพสต์ร้องเรียนในเฟซบุ๊คพร้อมระบุข้อความว่า
โรงพยาบาลเงียบสงัดเหมือนป่าช้าไม่มีหมอรักษา
แถมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยังพูดจาแย่ใส่ผู้ป่วย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ได้ไปพูดคุยกับนางสาวกาญจนา

เธอเล่าค่ะช่วงเช้าเมื่อวานนี้พาหลานชายมีไข้สูง
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัตนวาปีในจังหวัดหนองคาย
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็ต้องแปลกใจเพราะว่าเงียบมากผิดปกติ
พอจะเข้าไปยื่นบัตรเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกลับปฏิเสธการรักษา
และใช้คำพูดไม่ดีใส่ว่าถ้าจะตายจริงจะโทรตามหมอให้อย่างที่ได้ยินไปในคลิป
ก็เลยตัดสินใจพาหลานเนี่ยไปโรงพยาบาลพลพิสัยซึ่งอยู่อำเภอใกล้ๆกัน
ไปถึงหมอวินิจฉัยค่ะว่าหลานชายลำไส้อักเสบและจัดยาให้กลับมาทานที่บ้าน
ส่วนคลิปที่นำไปโพสต์ในเฟซบุ๊กไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีอะไร
แค่อยากให้ปรับปรุงการให้บริการเท่านั้น
และทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เข้ามาขอโทษแล้วจึงไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
ก็มาที่บ้านนะคะค่ะก็มาขอโทษในส่วนที่เจ้าหน้าที่คนนั้นได้พูดอย่างนั้นนะคะ
เป็นอุทาหรณ์นะคะก็คือไม่อยากให้คนที่ประชาชนที่มารับบริการต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ถ้าเจอกับญาติพี่น้องของเราเราก็คงไม่โอเคค่ะ
มันก็เป็นไปตามที่ผู้หญิงเขาพูดในคลิป
คนป่วยมันเลือกเวลาได้ด้วยเหรอ?
ใช่ถูกไหมฮะแล้วด้วยจิตใจมีญาติป่วยเนี่ยใจไม่ดีอยู่แล้ว
ไปเจอคำพูดแบบนี้ก็ห่อเหี่ยวเข้าไปใหญ่
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเพิ่มเติมกับนายแพทย์วิศนุวิทยาบำรุง
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคายเผยค่ะว่าเห็นคลิปแล้ว
เห็นว่าเจ้าหน้าที่อาจใช้คำพูดในการสื่อสารที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อน
จริงแล้วในวันหยุดราชการห้องทำงานปกติอาจจะไม่ได้ทำงาน
แต่ว่าห้องฉุกเฉินจะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และเวลาช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าจะเป็นช่วงการเปลี่ยนเวรของบุคลากรทางการแพทย์
จากเวรดึกมาเป็นเวรเช้า
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ควรสื่อสารกับคนไข้ให้เข้าใจ
ว่าเดี๋ยวจะมีแพทย์เดี๋ยวจะมีพยาบาลมาเปลี่ยนเวรกัน
ทีนี้ไปดูความคืบหน้าไปดูความเคลื่อนไหวที่โรงพยาบาลรัตนวาปี
ที่นี่เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบข้อที่จริงด้วย
และจะรายงานให้ทางจังหวัดทราบโดยด่วน
หากว่าการให้บริการประชาชนไม่ได้รับความสะดวก

และจะใช้โอกาสนี้ปรับปรุงระบบการให้บริการในโรงพยาบาลทุกแห่งของจังหวัดหนองคายให้ดีขึ้น
เดี๋ยวต้องดูทางโรงพยาบาลว่าจะมีการชี้แจงหรือว่าบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรนะคะ